ที่จังหวัดสุโขทัยนี่แหละค่ะคุณพระช่วยของแท้แน่นอนนะคะ
พระไปช่วยแมวท้องแก่ทำคลอด
สุดท้ายแล้วมันคลอดออกมาปลอดภัย ทั้งสี่ตัวเลยนะคะ
ผมไม่ค่อยได้เห็นภาพแมวคลอดลูกเลย
ครั้งแรกในชีวิตที่ได้เห็นเหมือนกันแหละก๊อฟ

นี่แหละค่ะคุณผู้ชมอย่ากระนั้นเลยนะคะ

นี่แหละค่ะเป็นคลิปที่พระประหลัดวัฒนาสิริสุวรรณโนนะคะ
เป็นรักษาการเจ้าอาวาสวัดพลายชุมพลที่สุโขทัยพร้อมด้วยลูกศิษย์
เขาไปดูอาการแม่แมวท้องแก่กำลังจะเบ่งคลอดลูกนะ
เนี่ยแบ่งคลอดด้วยความลำบากนะฮะ
ใช่มันก็ร้องควนคลางอยู่ข้างกุฏิอะเนาะ
เจ้าอาวาสก็เลยต้องไปช่วยกันจับมาช่วยลุ้นช่วยเบ่ง
เอาเบงออกมาทำเสียงกันไป
ใช้เวลาร่วมชั่วโมงนะฮะแม่แมวก็สามารถเบ่งลูกออกมาได้

ตัวนี่โอ้โหมันเป็นภาพที่ไม่เคยได้เห็นแบบนี้เลยนะ

เจ้าอาวาสเล่าบอกว่าแม่แมวตัวนี้เป็นแมวจร

ทุกวันก็จะนำข้าวแล้วก็อาหารมาให้มันกิน
พบว่ามันท้องแก่ใกล้คลอด

คาดว่ามันเบ่งลูกไม่ออกเพราะเป็นแมวสาวนะคะ
เป็นท้องแรกก็ยังไม่มีประสบการณ์ก็เหมือนคนนะ
สุดท้ายแล้วก็เลยลงมือช่วย
ช่วยให้มันเบงออกมาให้ครบให้หมด
แล้วก็ตั้งชื่อให้แม่แมวว่าเจ้านำโชค
ส่วนลูกแมวเดี๋ยวรอโตอีกหน่อยนะคะ
ค่อยตั้งชื่อให้มัน
ไม่รู้ว่าแมวตัวนี้มันกินลกแมวไปหรือเปล่า
หรือมันให้เอาไว้กับ คนที่ทำคลอดให้มันนะ
กแมวคือที่สุดของของขลังอย่างหนึ่งเหมือนกัน
มันทำให้ถ้าเกิดว่าติดเอาไว้ก็จะมีเงินมีทองเข้ามาในกระเป๋า

ใช่เพราะมันหายากเพราะส่วนใหญ่แม่แมวพอคลอดปุ๊บ

แต่ถ้ามันอยากจะให้ใครมันจะเหลือเอาไว้มันจะไม่กินแล้วคนนั้นจะโชคดี

นี่ นะฮะ มีในกระเป๋าสตางค์ครับ

อะไรนะฮะ ทำไมฮะ มีสิงโต นำโชค
แป๊กทุกมุกน้องสาวผม